ร่วมกันฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
เย่วันนี้ค่ะเราจะนำเสนอร้านนี้เลย
น่ากินอะ ใช่แล้วค่ะคุณที่เห็นแบบนี้นะคะก็คือ
ห้อยจ๋อปูทะลักบายเชฟกี้
ทะลักจริง ทะลักทลายล้นเลยอะ
คุณผู้ชมค่ะห้อยจอดร้านนี้นะคะเขาใส่กัญเชียงปูไปแบบเน้นไม่มีแห้วเลยนะ
กินไปเนี่ยโอ้โหปูแน่นอร่อยจุใจเต็มปากเต็มคำฟินแน่นอน
แนะนำเมนูกันสั้นหนึ่งก็คือห้อยจอปูทะลักสองคือปูจ๊ะจ๋า ดิฉันชอบนะ
ชื่อก็ดีทุกเมนูเนี่ยผ่านกระบวนการนึ่งสุกสะอาดปลอดภัยอย่างแน่นอน
ใครสนใจอยากซื้ออยากสั่งนะคะก็ติดตามได้ที่ช่องทางที่ปรากฏนี้
แล้วก็ถ่ายรูปกันเอาไว้เลยหนึ่งสองสามแชะ
เอาล่ะส่วนใครที่จดไม่ทันหรืออยากจะสั่งมาทานรวมไปถึง
คุณผู้ชมที่อยากจะให้พวกเราช่วยโปรโมทร้านของคุณนะคะ
ครับยังไงซะเดี๋ยวเราจะฝ่าวิกฤตนี้ผ่านพ้นไปด้วยกันนะครับ